ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินเสียงเพลงสรรเสริมพระบรมี
จากหนุ่มจีนที่เข้ามาอาศัยในเมืองไทย

คราวนี้มีคุณครูสอนภาษาจีนอีกคนหนึ่งนะครับ

แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ขับร้องเพลงต้นไม้ของพ่อในรูปแบบภาษาจีน
เพื่อให้ชาวจีนได้สำนึกในพระมหากุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยเช่นเดียวกันครับ
父亲为我们种了树，将来能够御风寒。
下好比树，为人人所栽的树。父亲以汗水勤灌溉，枝叶茂盛结花果。
是人人得益，在这片土地上成长。
经过无数寒暑，茁壮又挺拔。
多大的风能抵挡？
结果可摘时，枝叶能比。
关照我们，让日子继续过下去。 นี่แหละครับเป็นคลิปวิดีโอเพลงต้นไม้ของพ่อในแบบฉบับภาษาจีนที่ไพเราะนะครับก็ถูกถ่ายทอดเป็นภาษาจีนและขับร้องใหม่โดยนายแอนโทนีอั้ง
เป็นครูสอนภาษาจีนชื่อดังที่รู้จักกันในนามหงเหล่าซือนะครับ
โดยนายแอนโทนี่เปิดเผยนะครับว่าตัวเขามีเชื้อชาติจีนสัญชาติฝรั่งเศส
แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่ประเทศไทย
ส่วนตัวนั้นรักและเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เนื่องจาก ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานั้น ได้มาอาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของรัชกาลที่ เก้า
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้
จึงอยากใช้เวลาจึงใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับ
ในการถอดเนื้อเพลงจากภาษาไทยแปลเป็นภาษาจีน

โดยให้ทำนองไม่เพี้ยนและความหมายยังคงเดิม
เพื่อให้คนจีนได้รับรู้ถึงพระเกียรติคุณและความยิ่งใหญ่ของพระองค์
นอกจากนี้ยังทำให้คนจีนทราบด้วยว่าเหตุใดคนไทยถึงรักในหลวงมากมายครับ